เหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นสองทุ่มที่ผ่านมา
เหตุเกิดบ้านควนหมู่ห้าอำเภอเมืองจังหวัดยาลาผู้บาดเจ็บคือ
พลทหารชาญรงชานรงค์ฮะ
เป็นชาวอำเภอกันตรังจังหวัดตรัง บาดเจ็บก็คือโดนสะเก็ดระเบิดเนี่ย ครับ
เข้าที่หัวไหล่ซ้ายแล้วพอไปดูในที่เกิดเหตุ
มีหลุมระเบิดอยู่หลุมหนึ่งนอกจากหลุมระเบิดที่มีคนร้ายปลาระเบิดแล้วเนี่ย
รถในย่านนั้นไม่ว่าจะเป็นรถกระบะไม่ว่าจะเป็นรถยนต์
โดนสะเก็ดระเบิดเข้าไปเต็มอยู่หลายคัน
ตรวจสอบเพิ่มเติมซึ่งสองคนร้ายเนี่ยบิดมอเตอร์ไซค์มา
และเห็นฐานทหารเห็นเจ้าหน้าที่ทหารมันไม่กลัวเลยนะ
จนกระทั่งมีทหารบาดเจ็บหนึ่งนายนะฮะ
สุดท้ายแล้วพยายามขยายผลตามล่าตัว

นี่คือเหตุร้ายในพื้นที่ของจังหวัดยะหล่าครับ